เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะบอกคุณผู้ชม

ลูกวัวคงหลุดออกมาจากท้องของแม่วัว

อ่าเขาร้องหาแม่เขานะ
นี่คือเจ้าทองแดงลูกวัวเพศผู้อายุหนึ่งเดือนเศษนะครับ

เป็นที่น่าสงสารแก่ผู้พบเห็นนะครับ
โดยเจ้าของวัวนะครับที่สแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็เล่าว่าทำคอกวัวเลี้ยงสามตัวไว้หลังบ้านนะครับ
ปรากฏว่าถูกคนร้ายบุกขโมยไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเจ้าอังกรเพิ่งให้ลูกมาหนึ่งตัว

แล้วก็ยังมีวัวสาวอายุสองปีอีกหนึ่งตัว
ว่าคนร้ายน่าจะแอบเข้ามาด้านหลังบ้าน
และเข้าไปตัดตาข่ายที่ล้อมคอกวัวไว้
ขโมยเจ้าอังกอร์ในช่วงกลางดึกไปนะครับเพราะว่าได้ยิน
เห่าผิดปกติ รุ่งเช้าก็พบแต่เจ้าทองแดงแต่ไม่พบ แม่ของเขาแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าทองแดงเนี่ยถูกปล่อยทิ้งไว้ในไร่อ้อยใกล้บ้าน ในสภาพมีเชือกห้อยคออ้อคือคนร้ายเนี่ยอาจจะเอา ไปทั้งแม่ และลูก แต่ปรากฏว่าลูกหลุดมาได้นะ ครับ ค่ะ จะเอาไปหมดนั่นแหละ อืมค่ะ
เจ้าของวัวบอกว่าสงสารเจ้าทองแดงจับใจ
เพราะร้องเรียกหาแม่ตลอดเวลาเขาเคยอยู่ด้วยกันนะฮะ

เพราะว่าเจ้าทองแดงยังติดนมแม่อยู่

ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
และนำแม่วัวพันดีกลับมาคืนโดยเร็วที่สุดนะครับ
ก็นอกจากแหมเขาก็ใช้ในการประกอบอาชีพเขาแล้วเนาะนะครับ
วัวไว้แล้วก็สงสารลูกวัวเขาด้วย
วัวนี่ไม่ใช่ตัวถูกนะคะหลายหมื่นนะคะ
และที่สำคัญเขากำลังให้นมลูกเขาเลยสงสาร